เพื่อนรักพักเพื่อไทย

นะครับเขาบอกว่าเหมือนเพื่อนกำลังถูกหลอก

นายวิโรธลักษณะอดีศรครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ
โพสต์เฟซบุ๊กระบุใจความบอกว่าผมรู้สึกเป็นห่วง
เหมือนเพื่อนกำลังถูกพวกมันหลอกพาไปปล้นแล้วยิงทิ้งบนภูเขานะครับ
โดยบอกว่าเหตุการณ์ในช่วงเวลานี้ทำให้นึกถึงเหตุการณ์เมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนนะครับ
เขาหมายถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหมือนกับเพื่อนรักคนหนึ่งกำลังพูดกันว่า
ก้าวไกลนี่ ทำมาเยอะแล้วแต่เมื่อทำมาถึงจุดหนึ่ง
เหมือนกับผมจะว่ายน้ำข้ามฝั่งก้าวไกลแจวเรือพาผมข้ามฝั่งมาถึงฝั่งเรียบร้อยแล้ว
ผมต้องเดินทางต่อขึ้นภูเขาก้าวไกลจะแบกเรือมาขึ้นภูเขาทำไม
ถึงเวลาที่ผมจะขอนั่งรถขึ้นเขาแต่ผมไม่เคยลืมคนที่ขับเรือมาส่งผม
แล้วผมจะต้องหันกลับไปขอบคุณคนที่ขับเรือมาส่งผมนะครับ
ก็โพสต์บอกว่าอยากจะตะโกนบอกเพื่อนรักด้วยความเป็นห่วงว่า
นายอย่าหลงกลขึ้นรถไปกับพวกมันเป็นอันขาด
มันกำลังจะหลอกพานายไปปล้นแล้วยิงทิ้งบนภูเขา
รีบวิ่งกลับมาลงเรือเร็วนะครับ
เรือลำนี้ยังรอนายอยู่แม้ช่างเปรียบช่างเปลยนะครับ
หากพิจารณาจำนวนสอสอของแต่ละพักนะครับ
ตอนนี้เพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ก้าวไกล หนึ่งร้อยห้าสิบ ภูมิใจไทย เจ็ดสิบ
พลังประชารัฐเท่าไหร่สี่สิบทวนกันหน่อย
รวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก ประชาธิปัตย์ ยี่สิบห้า
ชาติไทยพัฒนาสิบประชาชาติเก้าไทยสร้างไทยหก
ชาติพัฒนากล้าสองเพื่อไทยรวมพลังสองเป็นธรรม
เสรีรวมไทยหนึ่งแล้วก็อื่นอีกประมาณห้านะ
ซึ่งแปดพักที่มีเสียงรวมกันสามร้อยสิบสองเสียง
เพาะก้าวไกลกับเพื่อไทยก็มีสองร้อยเก้าสิบสองเสียงแล้วนะ
ยังไงก็ชนะฝ่ายลุงที่มีอยู่๑๘๘เสียงแน่
แต่ที่ทำให้รัฐบาลตั้งไม่ได้เพราะว่าลุงมีเสียงสวนะฮะ
ลุงมีเสียงสว นี่คือการวิเคราะห์ถือว่าที่ประชุม
ก็เป็นไปไม่ได้ที่นะครับสองลุงที่มีเสียงรวมกันถึงเจ็ดสิบหกเสียง
โหวตให้เพื่อไทยฟรีโดยไม่ขอร่วมรัฐบาลหรอก
เป็นไปไม่ได้ที่ลุงจะกดปุ่มให้สวโหวตให้โดยไม่หวังอะไรตอบแทน
อย่างไรทั้งสองลุงก็ต้องยื่นเงื่อนไขขอร่วมรัฐบาลด้วย
อย่าคิดว่าเขาจะ แยกกันเขา มาแพ็คคู่แน่นอน ถ้าท่านใดที่ ยัง
เพื่อไทยไม่กลัว หรือว่าใน วันที่โหวต นายก จะ ถูกหักหลังไม่ได้ใช้สิทธิ์ครับยังไม่ได้กด ยังไม่ได้
ว่าบนภูเขามันคือทุ่งสังหาร Killing Field ใช่ไหม นะฮะ อ๋อ
ที่จะใช้ทำลายแบบสิ้นซากแล้วลุงก็ฉวยเอาตำแหน่งนายกไปต่อหน้าต่อตา
นายวิโรธบอกว่าผมเป็นห่วงเพื่อไทยเพื่อนรักของผมกำลังตกหลุมพราง
อุบายหลอกให้สลัดพันธมิตรอย่างก้าวไกล
และทิ้งเพื่อนแท้อย่างคนเสื้อแดงประหนึ่งวางอาวุธแล้วยอมให้ใส่กุญแจมือ
เอาถุงดำคลุมหัวโอ้โหมันนึกภาพเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากเลยนะแล้วเดินขึ้นรถตู้ไปกับโจร
ก็ได้แต่หวังว่าเพื่อนจะคิดได้แล้วรีบหันหลังวิ่งหนีออกมา
ถ้าหลงขึ้นรถตู้ไปกับพวกมันเมื่อไหร่สักพักคนบนเรือก็ได้ยินเสียงปั้ง
ลอยมาจากภูเขาครับ